ยังอยู่ที่เรื่องของงานบุญนะคะมาต่อกันที่เรื่องของบุญผ้าป่ากันบ้าง
ผ้าป่าปกติก็จะใช้เงินเพื่อที่จะนำไปซื้อของใช้ของวัดต่างนะคะ

ใช่ค่ะแต่ว่างานกองบุญผ้าป่าที่อำเภอเมืองสุรินทร์เป็นผ้าป่ากองขยะรีไซเคิล
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าผ้าป่าแบบนี้แล้วจะช่วยแก้ไขปัญหาขยะล้นเมืองได้อย่างยั่งยืนนะคะ
นี่แหละกองผ้าป่าขยะรีไซเคิลนะคะ
เป็นกองผ้าป่าจากชาวบ้าน สามสิบสอง ชุมชนนำขยะเข้าร่วมกิจกรรมกองบุญทอดผ้าป่านะคะ
ที่เทศบาลเมืองสุรินทร์จัดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาขยะล้นเมืองค่ะ
โดยมีนาย วรธนินนะคะตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์เป็นประธานฝ่ายคาราวาส
และพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์เจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์เป็นประธานในฝ่ายสงฆ์นะคะ
ซึ่งนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์บอกว่าปัญหาขยะมูลฝอยในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์
นับวันยิ่งทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นจากการที่ไม่มีสถานที่ทิ้งและก็สถานที่กำจัดนะคะ
ทำให้มีปริมาณขยะมูลฝอยตกค้างตามสถานที่ต่างๆทั้งกองบนพื้นด้วย
ซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล ซึ่งก่อให้เกิด ปัญหามลภาวะด้านสิ่งแวดล้อมครับ

ใช่ค่ะการนำขยะจากครัวเรือนไปทิ้งที่สาธารณะ เพื่อให้พ้นจาก ที่อยู่อาศัยของตัวเองเท่านั้น น่าจะไม่ได้
นี่แหละความคิดนี้ก่อให้เกิดปัญหากับชุมชนนะคะ
และปัจจุบันนี้เทศบาลสุรินทร์ได้นำขยะมูลฝอยไปกำจัดที่ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยเทศบาลเมืองวารินชำราบอุบลราชธานี
เป็นประจำทุกวัน สุรินทร์ไปกำจัดที่อุบลราชธานีหลายร้อยกิโลนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กิโลเมตรนะคะ ครับ
ก็ใช้งบประมาณเดือนละสองล้านบาท
จากปัญหานี้เทศบาลเมืองสุรินทร์จัดกิจกรรมเลยค่ะรณรงค์คัดแยกขยะต่อเนื่อง
และตั้งธนาคารรีไซเคิลสงเคราะห์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผ่านมาแล้วจนถึงตอนนี้นะคะ
สาม ปีมีสมาชิก สามร้อยแปดสิบเก้า คน เปิดรับขยะรีไซเคิลทุกวันจันทร์ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมในชุมชน
สัปดาห์แรกของเดือนได้รับความสนใจเป็นอย่างดีนะคะ
ซึ่งการทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลนับว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ของการจัดกิจกรรมส่งเสริมการคัดแยกขยะมูลฝอยจากครัวเรือน
เพื่อมุ่งสู่การเป็นสุรินทร์เมืองปลอดขยะอย่างยั่งยืน
ค่ะก็เป็นการผ้าป่านี่หมายถึงว่าเอาขยะรีไซเคิลในบ้านของตัวเอง
แยกก่อนจากบ้านแยกเป็นประเภทให้เรียบร้อย
จากนั้นก็มาตั้งขบวนกันเพื่อที่จะนำไปขาย
แล้วก็เอานำเงินไปทำบุญต่อ